คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวนะคะที่บางทีเราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะตกลงเราควรจะปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนแบบไหนนะคะคือไม่ได้รังเกียจหรอกค่ะแต่ว่าแน่นอนทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะต้องแบบไหนนะที่จะป้องกันได้ดีที่
หรือแม้กระทั่งถ้าคนไทยกลับมาบ้านชุดแรก
คืออ่านจากข่าวนะคะก็จะมีสิบสี่วันในการกักตัวไว้

ต่อให้นักท่องเที่ยวจีนยังอยู่ในบ้านเราจำนวนมาก
หรือว่าพี่น้องเรากลับมาในบ้านเราเนี่ยนะคะ
คือก็ไม่ได้ทำให้กระทรวงสาธารณสุข
รู้สึกว่าจะต้องกังวลมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ต้องเรียนว่าเราเราให้ความสำคัญนะ

ใช้คำนี้ครับเราให้ความสำคัญกับความเสี่ยง

ในกรณีที่เรามีผู้สัมผัส
จากพื้นที่ที่มีพื้นที่ของการระบาดเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เราต้องดำเนินการคือเราต้องช่วยกันดูแล

ให้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถไปแพร่กระจายกับกลุ่มอื่นได้

นี่มาตรการที่ใช้จะมีการเปลี่ยนแปลงมาตรการอย่างไรหรือไม่เนี่ย
ผมเชื่อว่ามาตรการขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการเฝ้าระวังที่สนามบิน

ต้องการในการติดตามนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว
เราใช้มาตรการนี้อยู่อย่างเข้มข้น
นี่สำหรับกลุ่มกลุ่มคนไทยที่จะรับกลับมา
ผมเชื่อว่าณวันนี้
ในในขณะที่เรากำลังคุยหารือกันเนี้ย
ทางกระทรวงสาธารณสุขในอีกทีมหนึ่งก็ดูในรายละเอียด

ทีมที่เข้าไปรับก็จะต้องมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิด
นะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยคงจะมีในเรื่องของ
ส่วนรายละเอียดนี่ผมผมยังไม่แน่ใจว่า
ขณะที่ผมเองมีที่จะให้คุณจอมขวัญกับพี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไร

อีกส่วนหนึ่งที่เขาจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
สรุปถ้าที่ฉันถามท่านรองอธิบดีก็เหมือนกับที่เราให้ข่าวทุกวันก็คือ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากแค่นั้นเลยใช่ไหมคะ
คือตอนนี้อย่างเราเราเนี่ยเดินถนนไปทำงานไปเรียน

ผมเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญว่าพี่น้องประชาชนเลยนะครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยเรารู้ขณะนี้ว่า
การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะครับ

ก็มาจากคนที่มีเชื้อมาแพร่กระจายเอาไว้

คนที่คาดว่าตัวเองจะมีส่วนที่จะเป็นคนที่สัมผัสมา

เช่นไปในสถานที่ที่มีเชื้อตรงนี้มาหรือมาจาก ส่วนของจีน
สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่อาจจะมีโรคเหล่านี้สิบสี่วัน
ถ้ามีอาการเหล่านี้เบื้องต้นปิดแมสตัวเองก่อน
เพื่อป้องกันสิ่งนี้ฟุ้งกระจายออกไปล้างมือตัวเองบ่อย
เพื่อไม่เอาเชื้อเหล่านี้ออกไปสู่สังคมหรือสิ่งแวดล้อม
เช่นเดียวกันครับ ทางเราในฐานะของของคนที่ที่จะต้องรับเชื้อ
ที่จะรับเชื้อเหล่านี้เข้ามาเนี่ยล้างมือบ่อยๆ

แต่ถ้าไม่มีก็จะล้างด้วยแอลกอฮอลเจลหรืออะไรก็ตาม
อันนี้ก็ล้างได้ก็จะลดสิ่งเหล่านี้เข้ามา
การกินร้อนช้อนกลางเหล่านี้ก็จะลดสิ่งเหล่านี้ด้วย

อีกส่วนหนึ่งคือการปิดหน้ากากนะครับ
การบิดหน้ากากตรงนี้เนี่ยก็มีได้หลายลักษณะ
ทั้งจะป้องกันฝุ่นด้วยก็ได้นะครับถ้าจะใช้

ผมอยากให้ความสำคัญกับตรงนี้เยอะ
แล้วส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ
ทำให้การแพร่กระจายนั้นลดลง
เพราะว่าสิ่งปนเปื้อนที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมลดลง

แล้วทำให้ตัวเองป่วยก็จะลดลงไปด้วย
จำนวนเคสของจำนวนผู้ป่วยก็จะลดลง
ตัวเราเองสำคัญตัวเราเองไม่ป่วยครับ

เอาอย่างนี้นะคะคือเราพอคาดการณ์ได้ไหมคะ
ว่าเราน่าจะสบายใจกรณีไวรัสโคโรนาตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย

แบบทุกอย่างน่าจะคุมอยู่อะไรอย่างนี้

ตัวไข้หวัดเนี่ยหรือว่าไข้อย่างเนี้ย

คือพออากาศร้อนขึ้นไข้หวัดเหล่านี้จะลดลง

ไม่ใช่เป็นปัจจัยเดียวของอากาศหรือภูมิอากาศ
แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆจะเป็นเรื่องของ
การควบคุมการแพร่กระจายในขณะนี้

สามารถดูแลและป้องกันตนเองได้
ส่วนเหล่านี้เป็น barrier ที่สำคัญนะครับ
ที่จะลดการแพร่กระจายของเชื้อเหล่านี้ลง
แล้วก็จะแปรสภาพถ้าผมผมเชื่อเชื่อนะครับในส่วนตัวเนี่ย
ก็จะแปรสภาพไปคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ สองพัน

นิดเดียวนะคะคือณตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ

ที่จะเปรียบเทียบกับไข้หวัดสองพันเก้าได้หรือยังคะ?
ตอนนี้ผมเชื่อว่ายังไม่พอนะครับ อ่าค่ะ
เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราจำนวนเคสเนี่ยเรายังยังเพิ่มขึ้นเรื่อย
แล้วก็ในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ย

ยาเรายังไม่ได้มีรักษาแบบที่

สายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ยังไม่มี

ขณะมีข้อมูลเป็นข้อมูลส่วนต้นเท่านั้นเอง
แม้กระทั่งอย่างเรื่องที่คุณจอมขวัญถามตั้งแต่ต้นรายการเรื่องของยา
ยาที่ทางคุณหมอที่ราชวิถีใช้ขณะนี้เนี่ย
ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ใช้เบื้องต้น
แต่ว่าการศึกษาที่สำคัญของทางการแพทย์และได้รับการยอมรับก็เป็น
ปกติแล้วเวลาเราจะคิดยารักษาอะไรแบบนี้ที่เขามาใหม่เนี่ยนะคะ

กำลังจะบอกว่าเออสักครึ่งปีอะไรคือประเมินไม่ได้เลย
ยาบางตัวหลายปีกว่านั้นอีกครับ ถ้า

ก็ต้องเริ่มในหลอดทดลองสัตว์ทดลองแล้วก็มาใช้ในคนอีกหลายเฟสครับ

คือว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มียารักษาเขาโดยเฉพาะ
แต่ว่าที่ผ่านมาคนที่หายเนี่ยมันก็หายได้ อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
คือก็แค่ภูมิคุ้มกันกลับมาเพียงพอที่จะต้านกับโรคได้

รักษาตามอาการก็หายได้นะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่เรียนไม่แน่ใจว่าจะเรียกเป็น
จุดหัวเลี้ยวหัวต่อของการรักษาได้หรือไม่
คือการรอดูอาการผู้ป่วยคนนี้แหละนะคะ
ที่ใช้ยาสองตัวที่ว่านี้ที่ใช้คู่กันในการรักษา

ณตอนนี้ไม่ใช้คำว่าใช้ยาสองตัวนี้แล้วรักษาหาย
แล้วก็ในทางการแพทย์คือยังไม่ได้บอกว่า
นี่คือข้อสรุปในการใช้ยาที่จะใช้
เรียนเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับสำหรับผู้ป่วยรายที่เรารักษาแล้วดีขึ้นเนี่ย
เป็นประสบการณ์เบื้องต้นจากข้อสังเกต
แต่สิ่งที่ที่คุณจอมขวัญเสนอแล้วก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนเนี่ย

เรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแค่หวัดหรือเป็นโคโรนา

ฉะนั้นจุดหนึ่งเนี่ยอยากให้กลับไปคิดว่าทำอย่างไรจะไม่เป็น
อันที่สองทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเมื่อถึงเป็นแล้ว

ผมอยากให้กลับมาคิดในสองประเด็นนี้ด้วย
เคยถามอาจารย์ทวีไปแล้วเหมือนกันนะคะ

คือตกลงเราไม่ควรจะต้องกินอะไรยังไง
กินอันนี้ไว้เดี๋ยวพอมาก็เนี่ยไม่เป็น
พักผ่อนนอนหลับให้สบายๆชิลๆ
แล้วพยายามอย่าพาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ
ผมว่าทำให้เราสภาพจิตใจเราก็ดีด้วยนะครับ
สภาพร่างกายเขาก็ดีออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ

ทีนี้ในส่วนของเรื่องของหมอพยาบาลค่ะ

หมายถึงบุคลากรทางการแพทย์ทั้งระบบของเราเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคจะอยู่กับเรานานแค่ไหน

กลัวว่าจะไม่เพียงพอในการดูแลรักษา
ถ้าต้องเรียนคุณจอมขวัญของพี่น้องประชาชนนะครับ
ต้องเรียนว่าขณะนี้เหนื่อยขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่ามีสภาวะที่มากกว่าปกติ
แต่ยังไม่ได้เหนื่อยจนอ่อนล้า นะครับ ค่ะ

สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันในเรื่องของการดูแลการระบาดของโรค

จนทรัพยากรสุขภาพที่มีอยู่เนี่ย

การป้องกันตนเองรักษาร่างกายให้แข็งแรง
แล้วก็เพิ่มในการป้องกันการแพร่ระบาด

เพื่อให้การแพร่ระบาดหรือว่าการกระจายตัวเนี่ย